เจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไปร้องกับตำรวจคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องนี้อยู่ที่ระยองนะคะคือเขาบอกตำรวจช่วยจับคนร้ายให้ได้หน่อยเถอะ
ตอนนี้เดือดร้อนเหลือเกินนะคะเพราะว่าโจรรายนี้เนี่ย
นี่คืออาคารพาณิชย์นะมันยกเขาไปหมดเลยค่ะคุณบุ๊ค
สายไฟนี่กระจกก็โดนทุบลิฟต์ก็เอาไปค่ะ เอาไปทั้งตัวเลยเหรอ
ไปเลยอาคารนี้มูลค่าความเสียหายที่สูญเสียไปเนี่ย
เกือบสองล้านบาทนะคะคุณเนธวิสิทธิพิสิทธนรัฐเป็นเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
ถูกคนร้ายไม่รู้กี่คนค่ะเข้ามายกเขาเอาทรัพย์สินเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าในอาคารพาณิชย์
กำลังก่อสร้างอยู่ตรงข้ามศูนย์ราชการจังหวัดระยองค่ะ ครับ
แล้วอยู่ในสภาพนี้เหลือสภาพแบบนี้ค่ะอย่างที่เราเห็น
คืออย่างนี้ค่ะเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยเขาได้จ้างผู้รับเหมา
มาสร้างอาคารพาณิชย์เป็นอาคารแฝดสูงห้าชั้นแล้วมีสำนักงานขายด้วย ครับ
นะคะก็เสร็จไปละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทีเนี้ยต้องหยุด
เพราะว่าสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะคะตัวอาคารพอหยุดก็ถูกทิ้งเอาไว้
ไม่มีคนเฝ้าแต่มันมีเหมือนกันมันมีการเดินระบบไฟเอาไว้แล้ว
ติดตั้งแอร์ฝังฝ้าไว้สองตัวแอร์ฝังฝ้าด้วยนะ
แล้วก็ลิฟต์อีกสองตัวนะคะเป็นอาคารชั้นเดียวอีกจุดหนึ่ง
ก็เป็นสำนักงานขายข้างในก็เดินสายไฟ
มีไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วมีแอร์สามตัวก็ไม่มีใครคิดว่าจะมาโดนแบบนี้

ไม่ใช่ของที่หยิบยกไปได้ง่าย เนี่ยค่ะเหลือแต่ช่องลิฟต์แล้วนะ
แต่ตอนนี้เป็นแบบนี้ค่ะลิฟต์มันยังเอาไปค่ะ
กระจกรอบตัวอาคารถูกทุบทำลายแล้วถอดเอาโครงไปด้วย
มูลค่าความเสียหายอย่างที่บอกค่ะราวสองล้านบาท
เขาบอกไปแจ้งความกับตำรวจสพมาพตาพุธ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ
แต่ล่วงเลยมาสิบกว่าวันจนถึงวันนี้ก็ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้
ตอนนี้เดือดร้อนหนักเพราะต้องหาเงินมาสร้างอาคารให้เสร็จ
เพื่อส่งมอบให้ลูกค้าที่จองไว้ค่ะ
ชั้นล่างมันจะมีกระจกอลูมิเนียมเต็มหมดแล้วครับ อ๋อปกติจะติดตั้งอลูมิเนียม

โดนทุบเอาขอบอลูมิเนียมไปขายเอากระจกไป อ๋อ โดนรื้อเอาแอร์แอร์เพดานแอร์ใหญ่ครับ ตรงตรง
ที่เป็นช่องว่างเนี่ยก่อนหน้านี้
คนร้ายมางัดแล้วก็ยกลิฟต์ไป ลิฟต์ตัวเนี้ยมูลค่าเท่าไหร่ครับพี่ ครับยกไปทั้งหมดเลยครับ
แต่ว่าวันเกิดเหตุก่อนที่ของจะหายไป
ก็ไปช่วงก่อนออกพรรษาสองวัน
แล้วก็กลับมาหลังออกพรรษาประมาณห้าวันก็ประมาณเจ็ดวัน

ครับก็มาดูแล้วก็ไม่ไม่เหลืออะไรแล้วครับ
โอ้โห คนร้าย ทำยังไงคะ
คือบางทีมันอาจไม่ได้มาแบบหลบซ่อนนะนี่คือการขโมยลิฟต์ค่ะ
มันอาจจะมาในรูปของคนงานหรือเปล่า
แล้วคนแถวนั้นก็อาจจะคิดว่าเป็นช่างก่อสร้าง
ต้องมีรถใหญ่มาขนด้วยนะฮะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อะ
ก็ฝากตำรวจสภ.มาบตาพุธติดตามตัวคนร้ายด้วยนะคะ